ดูวันนี้บ้างที่ลบบุรี
เมื่อวานนี้ชาวบ้านปรากฏว่าไปพบอะไรรู้ไหมคะในถ้ำ

และทีนี้เขาก็เลยคาดกันว่าชิ้นส่วนมนุษย์เนี่ย
น่าจะเป็นของเจนิดเจ้าแม่เงินกู้ที่หายตัวไปตั้งแต่ สิบเอ็ด เมษายนแล้ว

ใช่ค่ะทีนี้วันนี้ลูกสาวค่ะแล้วก็มีทางด้านของญาติ
เขาระดมเจ้าหน้าที่ไปออกตามหาชิ้นส่วนกระดูกชิ้นอื่นไง
แต่เขาก็บอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อว่าจะเป็นแม่ของตัวเอง
นางสาวธิดารัฐสังวรลูกสาวคนเล็กของเจนิดพร้อมด้วยญาติญาติค่ะ
เดินทางมารอเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพื่อดำเนินการงมหาชิ้นส่วนของกระดูกมนุษย์
หลังจากเมื่อวานนี้เจอกระโหลกและชิ้นส่วนบางส่วนน่ะนะคะ
แล้วก็ยังมีกางเกงสามส่วนกางเกงชั้นในอยู่ริมคลองชัยนาฏป่าศักดิ์
พื้นที่หมู่หนึ่งตำบลกกโกอำเภอเมืองลบบุรี
ก่อนจะส่งให้สถาบันนิติเวชไปชนะสูตรตรวจหาดีเอ็นเอ
วันนี้ทางญาติและกู้ภัยก็เลยระดมค้นหากันทั้งทางน้ำทั้งทางบกตลอดริมคลองนี้กว่าหนึ่งกิโลเมตรค่ะ
หาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งนางสาวธิดารัฐบอกว่ากระโหลกชิ้นส่วนที่พบรวมถึงกางเกงเนี่ยก็ยังไม่แน่ชัด
แต่สิ่งสำคัญที่จะยืนยันได้คือเหล็กดามหัวเข่าซ้ายของแม่ที่เคยใส่
เมื่อตอนรักษาตัวจากโรคข้อเข่าเสื่อม
ก็เลยบอกว่าขอให้มีข่าวดีทางครอบครัวจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไป
มีกิจกรรมเหยียบลูกโป่งอะค่ะแล้วเหมือนเขาแก่แล้วเขาแบบเหมือน
แทกเหยียบไปอย่างเงี้ยแล้วก็ดูกแตก ที่หัวเข่า อืม
ถ้าเจอกระดูกชิ้นนี้มั่นใจเลยใช่ค่ะ สำหรับปฏิบัติการในการค้นหา
วันนี้เขาบอกว่าการงมหาในน้ำ

ก็พบชิ้นส่วนต่างอีกหลายชิ้นนะคะ
อย่างเช่นขาซ้ายที่มีเท้าให้เห็นจมอยู่ในน้ำ
แล้วก็ยังมีกระดูกซี่โครงกระดูกต้นคอ
กระจายเกลื่อนริมคลองเลยค่ะ ย้อนไป
ย้อนไปเหตุการณ์ สิบเอ็ด เมษายนเนี่ย

นิดหรือนางนิดสังวรอายุหกสิบปี
ขึ้นรถไปกับหมวดโยหรือร้อยโทพิพัฒน์พงศ์
ทหารสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สามลพบุรี
ลูกหนี้นะคะเป็นลูกหนี้ของเธอติดเงินเธอเนี่ย สองจุดหนึ่ง ล้านบาท
แล้วพอวันที่สิบสองเมษายนร้อยโทพิพัฒน์พงศ์
ก่อเหตุรมควันฆ่าตัวตายในรถ ส่วนเจ๊นิดน่ะคือหายไปไหนไม่รู้
ค่ะ ไร้ร่องรอยเลยเนี่ยแหละค่ะก็เลยกลายเป็นปมว่าต้องค้นหาก่อนว่าสรุปแล้วเนี่ย
ใช่หรือ เปล่า อืม ใช่ ชิ้น ส่วนมนุษย์เนี่ยใช่ไหมนะคะ